คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะจากกรณีดราม่าของดาราสาวโอ้โหเราพูดชื่อเขาบ่อยมาก
เขาเรียกว่าเลขมาออกที่พี่บุ๋มปนัดดาไปซะงั้น
เกี่ยวอะไร เลขไปเลย เหตุมันเริ่มมาจากพี่บุ๋มเนี่ยได้รับเชิญให้ไปเป็นพิธีกรจำเป็น
ใช้คำว่าพิธีกรจำเป็นนะคะสัมภาษณ์คุณซาร่าในรายการรายการหนึ่งนะคะ
ซึ่งวันนั้นนะคะก็มีการขออนุญาตคุณซาร่าก่อนเข้ารายการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่พอคล้อยหลังไปแป๊บเดียวค่ะกลับมีคนมาบอกคุณซาร่านะคะ
บอกว่าเออคุณซาร่าเนี่ยเตรียมฟ้องชาวเน็ตที่มารุมต่อว่าเธอ
และหนึ่งในนั้นนะคะมีชื่อของพี่บุ๋มปนัดดาด้วย

เจอแบบนี้ค่ะพี่บุ๋มก็งงเลยค่ะเพราะว่าวันนั้นก็ไปทำหน้าที่พิธีกรตามปกติ
ถามแทนคนดูทุกคนไม่ได้ก้าวล่วงอะไรเลย
บันเทิงไทยรัฐนะคะติดต่อสัมภาษณ์พี่บุ๋มทันทีนะคะ
บอกเลยค่ะพี่บุ๋มแม่บอกว่าฟ้องมาก็พร้อมค่ะแต่ระวังเจอฟ้องกลับด้วยนะคะ
สิทธิ์ของซาร่าที่จะฟ้องได้ พี่ก็ ยังไงก็ได้พี่บอกยังไงก็ได้ตามใจซาร่าแต่มันก็ไม่ใช่คดีแรกของพี่ไง พร้อมค่ะ แต่ระวังแต่ระวังเจอพี่ฟ้องกลับนะ ก็ทนายก็ อ้าวพี่บุ๋มจะฟ้องเขากลับด้วยเหรอคะ อ้าวใครมาฟ้องฉันเปล่าๆปรี้ๆได้ยังไงเธอจะเสียเวลาชีวิตฉันนะทั้งไม้และซาร่าควรจะจบ และถ้าจะเจอลูกหรืออะไรก็ควรจะเป็นกรณีตามกฎหมาย ทางจบที่จะสวยที่สุดนะ

อืมแม่วีดีโอคอลบนรถก็แซ่บนะเออ
ซึ่งพี่บุ๋มบอกแบบนี้นะคะว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะ
สิ่งที่เป็นอุทาหรณ์ใช้สอนใจคนบันเทิงได้ดีที่สุด
ก็คือเรื่องของเวรกรรม
ใครทำอะไรไว้ก็ได้แบบนั้นค่ะ
แล้วเราจะเห็นจากหลาย ๆ กรณีที่ไม่ใช่คดีของไม้ซาร่าอย่างเดียวนะ
เราเห็นจากหลาย ๆ กรณีของวงการบันเทิง
ที่คนที่เคยทำอะไรไว้แล้วมันโป๊ะแตกที่หลัง

อะไรที่มันมีเนี่ยมันก็จะเห็นเนี่ยหลังเนี่ย
เราจะเห็นกันในชาตินี้ไม่ต้องเห็นในชาติหน้าหรอกถูกไหม อืมค่ะ
ว่ากันแบบนี้แล้วกันเดี๋ยวติดตามกันต่อว่าเรื่องนี้จะมีการฟ้องร้องกันจริงหรือเปล่านะคะ